แต่ที่ชนบุรีมีอุบัติเหตุเป็นรถขนเงิน
เชื่อว่าน่าจะมีเงินอยู่สักสิบกว่าล้านบาทคุณผู้ชม
ปรากฏประสบอุบัติเหตุสามคนในคันนั้นเสียชีวิตหมดเลย
ครับเหตุเกิดตอนเย็นเมื่อวานนี้ห้าโมงครึ่งครับ
ใต้สะพานวงแหวนโรงเรียนนานาชาติถนนสายมอเตอร์เวย์
ขาเข้าพัทยาในอำเภอบางละมุงนี่ฮะ
สภาพรถขนเงินของบริษัทรักสยามจำกัดหรือว่าแซมโก้
เป็นรถสีบรอนนะทะเบียนสามห้าเก้าเจ็ดกทม.
พังทั้งคันจอดตะแคงข้างแบบนี้ในร่องน้ำครับ
หน้ารถนี่พังยับเลยหลังคาขาดด้วยนะ
ตู้เก็บเงินนี่กระเด็นหลุดจากตัวถังรถเลยอะ
ซากรถคุณผู้ชมฮะพอไปดูแล้วเจอผู้เสียชีวิตสามคนคือ
นายสารวุฒิห้วยใหญ่อายุสามสิบสามปีคนนี้เป็นคนขับ
อีกคนเป็นหัวหน้าทีมชื่อว่านายนิธิภูพนาแสงอายุสามสิบสองปี
แล้วก็มีผู้คุ้มกันด้วยนะชื่อนายสุภาชัยขุนโตอายุสี่สิบหกปี
ต้องมีผู้คุ้มกันครับเพราะว่าขนเงินมาเยอะเลย
รายหลังเนี่ยก็คือนายสุภชัยมีอาวุธประจำกายแนบอยู่ที่เอวด้วยครับ
น่าจะตอนประสบเหตุเนี่ยแรงทีเดียวนะ
หลังเกิดเหตุครับเจ้าหน้าที่ของบริษัทขนเงินรักสยามชื่อว่านางสาวธราพร

เธอก็เล่าให้ฟังว่ารถขนเงินคันนี้เนี่ย
ตั้งแต่อำเภอพานทองอำเภอพนัฐนิคมอำเภอบ่อทอง
ก่อนเกิดเหตุมีรายงานแจ้งเข้ามาว่า
รถกำลังจะขนเงินไปเก็บที่ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาพัทยาสายสอง
จุดที่เกิดเหตุที่เราทำลูกศรสีแดงไว้

แต่ประเมินว่าน่าจะหลักสิบล้านบาท
ส่วนสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้ครับ
กำลังมีการเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ของสำนักงานการทางหลวงพิเศษอยู่ คาดว่ารถน่าจะเสียการควบคุม
ก่อนจะเสียหลักไปชนแท่งปูนเบรเออร์ข้างทางแล้วไปฟาดกับต้นไม้ข้างถนนอีกทีหนึ่ง
ก็เลยเสียชีวิตยกคันเลยครับ ส่วนเงินในตู้เก็บเงินเนี่ย
มีการประสานทุกหน่วยงานมาร่วมตรวจสอบเพื่อความโปร่งใสแล้ว แล้วก็นำร่างผู้เสียชีวิตทั้งสามท่าน
ส่งโรงพยาบาลบางละมุงเพื่อชันสูตรอีกครั้งหนึ่งก็ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตทั้งสามท่านด้วยนะฮะ